ด้านหลังงวดนี้ต้องมาแม่น้ำหนึ่งขอแก้มือค่ะคุณผู้ชมเมื่อคืนเนี่ยสดร้อนเลยนะคะ
มีการไลฟ์สดมาแนวเซ็กซี่ด้วยใส่เสื้อกล้ามสีดำแต่
อีแก้มอะสองแก้มอะ ยังอยู่ไหม มีไหมมีไหม ไอ้ไดโนเสาร์เขียวอะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูจังหวะที่มีการไลฟ์มาแล้ว

คือเปิดด้วยการขายเครื่องรางของขังของนางก่อนเลยนะคะ

แล้วเนี่ยค่ะก็พูดคุยกันสักพักหนึ่ง
บอกว่าที่หายไปไปถือศิลป์นะ
เสริมความเห็งความปังค่ะ
หลายคนก็ลุ้นว่าจะจุดไม่จุดนะคะ
บอกเลยไม่จุดเมื่อคืนนี้ไม่ได้จุดแต่
มีแนวทางให้เลขด้วยวิธีการบอก
จำได้ไหมงวดที่แล้วอะให้สองเจ็ดกับสองเก้า

พี่โกรธพี่ไม่เคยถูกเลย

โกรธทุกคนบนโลกใบนี้ ดวงเราไม่ดีเอง เออ ค่ะ

ให้สองเจ็ดกับสองเก้าแล้วหลายคนก็ถูกเจ็ดเก้า

ไม่ได้มาจากไม่ได้มาจากทูปไม่เป็นไร
เพราะว่าจะเว้นไปสามงวดนะคะ

ลองฟังค่ะ อ๋อครับ วันนี้เรามีเลขมง
คลมาให้นะคะ เป็นเลขมงคลนะจ๊ะ เป็นเลขมงคลนะ ใครได้ไปแล้วนะคะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ชอบเลขสี่ค่ะ วันนี้ชอบสี่
เบื่อหน้ากันนี้อยากสีก็เลยคิดฮอดก็ไปหา
เห็นไหม หางเดียวสี่สี่ สี่สี่ หนูชอบ สี่สี่เม็ดเดียวก่อน
เอาไปก่อนสี่สี่อะให้แล้วนะสี่สี่เร็ว บันทึกไว้สี่
เดี๋ยวนะให้สี่ตัวเดียวหรือสี่สี่
เออว่ะใช่ไหมฮะ เขาบอกให้ตัวเดียวไง ใช่ไหม
แต่ย้ำสองครั้ง ทะเลาะกันแล้วแม่ เหรอ ก็สี่สี่ตัวเดียว
เราไม่สามัคคีกันแล้ว แล้วพูดทำไมสี่สี่บอกมาเลยให้สี่จบ
ว่าได้ยินไม่ทัน ก็เลยบอกสี่สี่ นี่แหละความสามัคคีก็เลยไม่เกิด เออ อ๋อ